ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนายแพทย์เปรมศักดิ์ พียยุระ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่
ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
หลังจากที่ผลสอบกรณีสั่งจับนักข่าวแก้ผ้ามีมูลความจริง
หลังจากการสอบปากคำพยานทั้งสองฝ่ายรวม สิบเอ็ด คน

นะครับผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนายแพทย์เปรมศักดิ์
ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นมาอีกหนึ่งชุด
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวน
ว่าจะใช้เวลาทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ก่อนนำข้อสรุปรายงานตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในส่วนของนายแพทย์เปรมศักดิ์ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่
นายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่ต่อไปได้นะครับ
กว่าจะมีคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทย

กำชับให้คณะกรรมการชุดใหม่ที่ตั้งขึ้น

พร้อมคู่มือรถยนต์ใส่ผ่าน

ยังเป็นอีกเรื่องที่หน่วยงานเกี่ยวข้องและสังคม
ต้องร่วมกันพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไป
เพราะว่าคณะกรรมการชุดใหม่ที่ตั้งขึ้น
เน้นตรวจสอบเฉพาะกรณีคุกคามสื่อมวลชนเท่านั้นครับ